อัปเดตอาการป่วยของนักแสดงวัยสองขวบน้องสกาย
คุณผู้ชมที่ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายนะคะ
ซึ่งทางด้านคุณแม่ของน้องได้มีการอัปเดตอาการ

และล่าสุดคุณแม่ของน้องอัพว่า
อาการของน้องตอนนี้ยังคงทรงตัวนะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ต่อสายไปสอบถามอาการ
ซึ่งคุณพ่อของน้องเปิดเผยว่า
ตอนนี้น้องสกายอยู่ในห้องไอซียู
ไม่ยอมทานอาหารเป็นเวลาห้าวันแล้วนะคะ
คาดว่าน่าจะเกิดจากเป็นแผลในช่องปาก
ทำให้น้ำหนักลดลงไปถึงสามกิโลกรัม
ขณะนี้น้องมีน้ำหนักเพียงสิบเอ็ดกิโลกรัมเท่านั้นนะคะ
แพทย์ก็เลยต้องให้สารอาหารทางสายน้ำเกลือ

เนื่องจากน้องมีไข้สูงเป็นระยะ
เกิดจากการติดเชื้อในกระแสเลือด

จึงมีการให้ยาฆ่าเชื้อราควบคู่ไปกับการรักษาด้วย
โดยอาการทั้งหมดตอนนี้เกิดจากผลข้างเคียงในการให้คีโม
ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ให้ครบเป็นเวลาหกวันแล้ว
ทางครอบครัวก็ได้แต่ภาวนาให้น้องไม่แพ้คีโมนะคะ
เพื่อให้ร่างกายสามารถสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมาใหม่ได้
พร้อมขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่โอนเงินมาช่วยค่ารักษาพยาบาล
เราสองคนก็ยังคงร่วมส่งกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องสกาย
เข้มแข็งในการต่อสู้กับโรคร้าย
ขอให้ปฏิหารมีจริงและเกิดขึ้นกับน้องนะคะ

ทางครอบครัวของน้องเนี่ยยืนยันนะคะว่าจะไม่ขอรับค่ารักษาใดๆจากทางแฟนคลับเลย
แต่เนื่องจากว่าระยะเวลามันตรวจพบค่อนข้างที่จะรวดเร็ว
ภายในระยะเวลาเพียงแค่๑สัปดาห์เท่านั้นนะคะ
และตรวจพบว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
เลยทำให้ตอนนี้แบกรับค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างจะหนักพอสมควร
ก็เลยเปิดรับให้แฟนคลับบริจาคเงินเข้ามาได้
ใช่ค่ะเห็นน้องเนี่ยโอ้โหยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ

ต้องใช้ความอดทนขนาดไหนอย่างนี้เราก็ร่วมเป็นกำลังใจค่ะ
แฟนคลับก็ร่วมส่งกำลังใจให้น้องสกายกันเยอะมากเลยนะคะ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่มีกำลังใจที่เข้มแข็งไปด้วย
ใช่ค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องสกายนะคะ